ตามข่าวกันต่อกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความทางไลน์เข้ามานะครับ
บอกว่าสงกรานไม่ไปไหนครับนอนดูไทยรัฐทีวีอยู่บ้าน

อีกท่านหนึ่งบอกว่าสงกรานเมาไม่ขับนะครับ
อยากให้เดินทางกันปลอดภัยก็ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามานะครับ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องของการเฉลิมฉลองด้วยดอกไม้ไฟ
แต่ว่ากลับกลายเป็นเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นนะคะ
เพราะว่าดอกไม้ไฟดังกล่าวนั้นไปติดดอกไม้ไฟที่ยังไม่ได้จุดนะคะ

ภายในวัดฮินดูแห่งหนึ่งในรัฐเกละของอินเดีย
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงกว่าร้อยคนบาดเจ็บอีกกว่าสองร้อยคน
ซึ่งล่าสุดทางรัฐเกรละก็สั่งให้มีการสอบสวนสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้แล้วนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ดอกไม้ไฟนั้นมีการระเบิดที่วัดพุทธตินกันเทวี วัดฮินดูในรัฐเกรละทางตอนใต้ของอินเดีย
เกิดขึ้นช่วงเช้าเวลาประมาณ สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในท้องถิ่น
หรือประมาณห้านาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาในไทย
รายงานบอกว่ามีการจุดดอกไม้ไฟขึ้นที่วัดดังกล่าว
แล้วก็มีประชาชนจำนวนมากไปรวมตัวกัน
เตรียมเริ่มฉลองปีใหม่ของฮินดูนะคะ
ก่อนที่สะเก็ดของดอกไม้ไฟจะตกลงไปที่โกดัง

เตรียมไว้เพื่อใช้ในการเฉลิมฉลอง
ทำให้ดอกไม้ไฟระเบิดแล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้ค่ะ
เจ้าหน้าที่นั้นสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะคะ
แต่ก็มีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้อย่างน้อยร้อยสองคน
บาดเจ็บอีกอย่างน้อย สองร้อยแปดสิบ คน

ที่โรงพยาบาลต่างที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
หลายคนยังมีอาการสาหัสค่ะ
หลังเกิดเหตุนายนเรนทราโมดี้นายกรัฐมนตรีอินเดีย
ทวิตข้อความแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และล่าสุดผู้นำอินเดียก็เดินทางไปที่เกิดเหตุ

นำทีมแพทย์เข้าไปช่วยเหลือทางการรัฐเกรลั

เหตุเพลิงไหม้หรือว่าเหตุเหยียบกันตายในศาสนสถาน
เทศกาลสำคัญทางศาสนาในอินเดียนั้นเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
จากมาตรการด้านความปลอดภัยที่ค่อนข้างหละหลวม
โดยรายงานระบุนะคะว่าการแสดงดอกไม้ไฟ

ซึ่งเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้

เพราะว่ามีความกังวลอยู่แล้วเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็มีเสียงคัดค้านจากประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่

มีคำสั่งให้สอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และตำรวจจะดำเนินคดีกับผู้บริหารวัด
รวมทั้งบริษัทผู้รับจัดแสดงดอกไม้ไฟต่อไปด้วยค่ะ